เกิดเหตุสลดขึ้นนะคะที่จังหวัดรบบุรีค่ะ
คนงานนะคะเป็นคนงานติดตั้งปักเสาไฟฟ้าค่ะ
ในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่เสาไฟฟ้าค่ะมันล้มลงมา
เอ็นลงมาก่อนแล้วก็มาล้มทับคนงานหนึ่งคนนะคะ

แม่และญาติเดินทางไปดูศพนะคะร้องไห้เป็นลมล้มพับเลย
นี่ค่ะแม่และญาติหลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุ

เป็นศพของลูกชายที่เกิดอุบัติเหตุ
เสาไฟฟ้าล้มทับแบบนี้
แม่ก็เป็นลมไปด้วยเนี่ยนะคะจนเจ้าหน้าที่ต้องรีบเข้าไปปฐมพยาบาล
เหตุการณ์นี้ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายกิติบุตรดีอายุ สามสิบเอ็ด ปี
จุดนี้ที่เกิดอุบัติเหตุก็คือสถานที่ก่อสร้างไม่มีเลขที่หลัง
บขศอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลบบุรี
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะ
พบรถเครนหกล้อสีส้มเป็นรถของเอกชน
เพื่อรับติดตั้งปักเสาพาดสายไฟให้กับการไฟฟ้า
รถคันนี้จอดอยู่บรรทุกเสาไฟฟ้ามาสามต้นด้วยกัน
ท้ายเครนพบร่างของนายกิติผู้เสียชีวิตสภาพศพคือ
เสื้อสีส้มกางเกงขายาวสีดำสวมหมวกลายพราง
ถูกเสาไฟฟ้าทับที่ศีรษะเลือดไหลนองเต็มพื้นเลยนะคะ
จากการสอบสวนนายสุริยันเพ็งดวงอายุห้าสิบเก้าปี

ให้การว่าตัวเองมาพร้อมกับคนงานสามคน
มาทำการปักเสาไฟฟ้าต้นแรกปักลงหลุมไปแล้ว
จู่ตะขอเกาะกับเสาไฟฟ้ามันเกิดหลุด
ทำให้เสาที่ปักไปแล้วมันเอ็น
หลังจากนั้นเอ็นแล้วมันล้มลงมา
อยู่ในจุดที่นายกิติผู้เสียชีวิตยืนอยู่
ซึ่งนายกิติผู้เสียชีวิตไม่มีโอกาสหลบทันเลย
เสาไฟฟ้าขนาดใหญ่ล้มฟาดศีรษะจนเสียชีวิต

ส่งพนักงานสอบสวนสพโคกสำโรงนะคะไปดำเนินคดี

ส่งมอบชันสูตรที่โรงพยาบาลอีกครั้ง
ก่อนที่จะมอบศพให้กับญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ